เรียกว่าดราม่าสนั่นเฟซบุ๊คเลยล่ะค่ะ
กับกระแสโคโรนาที่ประเทศจีนค่ะ
โดยนักร้องหนุ่มนะคะคุณโอธนาค่ะ

ตอนนี้นะคะอยู่ที่เมืองต้าลี่มณฑลยูนะ

ออกมาไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะเมื่อสองวันที่ผ่านมา
ร้อมกับแคปชั่นสุดสะพรึงโคโรนาคืนที่สองเลย

หลายคนตกใจนางก็บ่นเยอะเลยนะคะ

ไงไปฟังเสียงสักเล็กน้อยค่ะ

กดดันมากนะครับตอนนี้ณปัจจุบันนี้เนี่ย ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าเอ่อ
อาหารที่เราตุนกันมาเนี่ยมันจะพอไหมนะครับ ผมแค่อยากจะบอกว่า
วันพรุ่งนี้วันนี้หรือวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว
ซึ่งเราทนกับสถานการณ์แบบนี้ไม่ไหวแล้วตอนนี้เราอาจจะต้องพุ่งเองแล้ว
แล้วก็ไปตายเอาดาบหน้าเนาะผมรอที่นี่ไม่ไหวหรอกครับ
สาม เดือน หก เดือน คุณอาจจะมีคุณอาจจะมีความช่วยเหลือเข้ามาถึง
ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะคุณโอยืนยันว่าอยู่ในภาวะอันตราย
ทุกย่างก้าวจริงๆส่วนเรื่องการเดินทางนะคะ
ถ้าไม่ใช่คุณต้าลี่เนี่ยเขาไม่รับไปส่งสนามบินเด็ดขาดเลย
แม้ทางอูฮันจะคุมเชื้อได้แล้วนะคะแต่ก็ยังไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
และคืนนี้ทางวงจะเดินทางไปคุณหมิงพร้อมเหน็บกลับนะคะ
ว่าคนที่มาจ้องจับผิดเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์จริงเนี่ย
คุณก็สนุกกับข่าวกันไป ผม ก็รู้ว่าพวกคุณเครียดอยากหาอะไรทำมั้งนะคะ อ่า
โดยวอนให้พาพี่น้องนะคะลูกหลานคนไทยของเรากลับบ้านสักที
ถึงบ้านแล้วก็กักตัวดูแลด้วยนะคะแพทย์ของชาติไทยเรามีความรู้นะคะ
ลำดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวล่ะค่ะ